แนวคิดมีไหมเออถ้าถ้าผมตอบจะไปพาดพิงหน่วยงานอื่น
มาเฟีย ผู้มีอิทธิพล คนคุมวิน คนมีสีไปเอี่ยวกับเขาเยอะไหมคะ ครับ
ถามตรงๆหนึ่งทุ่มตรงวันนี้กับจอมขวัญเหล่าเพชร